สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกศสมนะครับ
วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียน่าเสียดายนะครับ
ไทยแพ้เกาหลีใต้ไปแบบสนุกหนึ่งต่อสามเซต
ซึ่งทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
โดยส่งพรพันธ์เกิดปราดออกสตาร์ทแทนนุสลาต้อมคำในตำแหน่งตัวเซต
และชัชชุออนมกศรีออกสตาร์ทแทนวิลาวันอภิญญาพงศ์ในตำแหน่งหัวเสา
ประกอบกับเกมลุกของไทยยังไม่เด็ดขาดแพ้ไปก่อน ยี่สิบต่อยี่สิบห้า
เซตที่สองช่วงต้นเกาหลีใต้ยังทำได้ดีนะครับ
ออกนำไทยไปก่อนแต่ว่าไทยก็เริ่มปรับจังหวะการเล่น
พลิกขึ้นมาทำแต้มสูสีสุดท้ายสาวไทยแซงเอาชนะได้นะครับ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สามเกาหลีใต้เล่นได้เหนียวแน่นนะครับ
อาศัยการบล็อกขึ้นนำไทยห่าง สิบเก้าต่อเก้า ก่อนจะปิดเซตนะครับ
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และในเซตที่สี่นะครับ
ยังเป็นเกาหลีใต้ที่ทำได้ดีกว่าทั้งการบล็อกและเกมลุกหัวเสาที่แน่นอน
แม้ไทยจะสู้ไล่มาจนเสมอ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด แต่ก็เป็นเกาหลีใต้นะครับ
ที่ชนะได้ในช่วงสำคัญนะครับไทยแพ้เกาหลีใต้หนึ่งต่อสามเซตนะครับ
ไปรอพบอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอฟ ระหว่างจีนหรือว่าญี่ปุ่นที่จะลงแข่งขันต่อจาก
คู่ไทยนะครับ เกมรอบรองชนะเลิศแข่งขันกันวันพรุ่งนี้นะครับ